มาดูผลงานของตำรวจเขาหน่อยนะคะในการปราบรามเรื่องของยาเสพติด
ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะเข้าไปจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่เลยนะคะ
คดีด้วยกันในพื้นที่ภาคเหนือสามคดีนี้นะคะผู้ต้องหาเนี่ยสี่คน
ยาบ้ากว่าเจ็ดแสนเมตรนะคะแล้วก็ตัวยาบ้าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เหมือนเป็นยี่ห้อค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เคยเห็นในพื้นที่นี้มาก่อน
เป็นตรานกอินซีบินอยู่บนดวงอาทิตย์สีแดงแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าถุงยาบ้าถุงนึงนะ
แถมเฮโรอีนให้ด้วยมีของแถม
ซื้อยาบ้าแถมเฮโรอีน เออมีของแถมตลกมาก
ตำรวจภูทรภาคห้าค่ะควบคุมตัวผู้ค้ายาเสพติดสามคนนะคะ
ที่บริเวณถนนข้างวัดอรัญวิเวกตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
หลังจากได้รับแจ้งจากสายค่ะว่าจะมีการลักลอบใช้รถกระบะขนยาเสพติด
จากแนวชายแดนไปส่งให้กับลูกค้านะคะ
พอตรวจเนี่ยก็เจอยาบ้า ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน เม็ดนะคะคุณผู้ชม อยู่ในกระสอบ
แล้วก็ซองยาบ้าเนี่ยมันมีตราเหมือนยี่ห้อนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นนกอินทรี ครับ
บินอยู่บนดวงอาทิตย์สีแดงไม่เคยเจอในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคห้ามาก่อนค่ะ
แล้วที่น่าแปลกมีของแถมด้วยอะสั่งยาบ้าแถมเฮโรอีนอย่างนี้เหรอคะ
คือมีเฮโรอีนแถมในถุงยาบ้าถุงละหนึ่งซอง เนี่ย แล้วก็ยึดยาไอซ์ได้อีก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม โอ้โห
มีอาวุธปืนสองกระบอกมีกระสุนด้วยยี่สิบเอ็ดนัด
เรื่องต้นก็สารภาพแล้วค่ะว่ากำลังขนยาบ้าไปส่งให้กับลูกค้าที่กรุงเทพนะคะ
ลูกค้าของเราจากยาบ้าไปสู่เฮโรอีนอีกนี่เหรอ โดนเนี่ยต้องโดนจับซะได้ก็ดีนะฮะ แย่นะ ตำรวจภูธรภาคห้ายังตรวจยึดยาบ้าได้อีกนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเม็ดอันนี้เนี่ยบรรจุอยู่ในกระเป๋าเดินทางสองใบ ครับ

ก็เลยขอตรวจค้นแล้วก็เจอยาบ้าจริง

ก็บอกว่าจะเอายาบ้าจำนวนนี้ไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดพิศนุโลก

เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดยาไอซ์ได้ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม
ปะทะกับขบวนการค้ายาเสพติดห้าคน
เขาลักลอบขนยาไอซ์เดินเท้ามานะคะ
ลัดเลาะมาตามชายป่าพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
เขามากันตอนดึกเลยค่ะคืนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คนร้ายยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายทิ้งของกลางเอาไว้อาศัยความมืดหลบหนีเข้าป่าไปนะคะ
รวมแล้วจากผลการปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ทั้งสามคดี
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่คนนะคะ
ของกลางยาบ้า เจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน เม็ดยาไอซ์อีกสี่สิบห้ากิโลกรัมค่ะ